คือตอนนี้พนักงานบริษัทนะ
ก็ไม่อยากออกจากบริษัทถ้าต้อง กินข้าว เหมือนอยู่บ้านนะครับก็ต้องสั่งอาหาร อืม ครับ

ปรากฏว่าคือไปเจรจากับรอปภอีท่าไหน
ไม่รู้เดี๋ยวจะเล่าแต่ละฝ่ายให้ฟัง
ปรากฏว่าทีมรอปภรุมทำร้ายซะครับคุณผู้ชมฮะ
นี่แหละครับเป็นคลิปวิดีโอที่พนักงานรับส่งอาหารคนหนึ่งนะครับ
ขี่รถจักรยานยนต์มาส่งอาหารที่บริษัทอสมทนะฮะ
คือถูกเรียกให้จอดเพื่อจะขอดูบัตรประจำตัวประชาชน
แล้วก็เอกสารประจำรถจนเริ่มมีปากเสียงกัน
จากนั้นถูกรบพอรุมทำร้ายคุณผู้ชมดูภาพไปเรื่อยผมจะเล่าไป
โดนแล้วโดนแล้วยื้อยุดกันแล้วนี่นี่ นี่นะฮะ
คือเกรียงไกรเป็นพนักงานส่งอาหารนะครับ
เล่าบอกว่าสามทุ่มของสิบสองเมษายน
เขาได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งอาหารให้กับลูกค้า
รอปภถามว่าจะไปตึกไหนเนี่ยนะฮะ
แล้วเขาบอกว่าถามอยู่นั่นถามซ้ำซ้ำ
แล้วตัวคนส่งอาหารเนี่ยเขาอ้างยังไงรู้ไหม
เขาอ้างบอกว่าเขาได้กลิ่นแอลกอฮอลจากตัวพี่รอปภ.
หลังจากส่งอาหารเสร็จด้วยความรีบจะไปรับงานต่อจะไปส่งของต่อ
คือรถมันเกือบไปชนพี่รอปภเขา
จากนั้นก็ถูกรอบพอขอตรวจบัตรประจำตัวประชาชน
คือคนขี่มอเตอร์ไซค์ของเขาเก็บไว้ใต้เบาะ
พอจะเปิดเบาะหยิบบัตรให้ดูรอปภอีกคนบอก
เฮ้ยเขามีปืนเอามันยุ่งเลยสิฮะ
ก็เลยเข้าไปล็อกคอครับแล้วก็ดึงตัวเกียงไกรเนี่ย
ลงมาจากรถแล้วก็รุมทำร้ายอย่างที่เห็น
หลังเกิดเหตุนะครับเขาไปแจ้งความเกรงไกลนะ

เพราะว่าได้รับบาดเจ็บตามร่างกายหลายแห่ง
แล้วก็โทรศัพท์พังด้วยยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับ
ก็ขอดูใบขับขี่กับบัตรประชาชน

แล้วเขามาจับแฮนด์รถผมมาจับเบรกอะพี่
ผมก็เลยบอกพี่เถอะไปผมจะรีบไปรับของต่อ
เขาก็มายืนขวางผมก็เลยดันเขาออกไป
ตอนเขาออกไปเสร็จปุ๊บเขาก็ต่อยผมเลยดึงม่วงผมออก
และอีกคนนึงก็เข้ามาล็อกแล้วก็ต่อยผม

แต่ผมพยายามดันตัวที่จะให้พี่ที่จะให้กล้องเขาเห็น
เข้าไปมุมมืดเสร็จมันถือวอเนี่ยมันเอาวอทุบหัวผม
ทุบหัวผมเสร็จแล้วก็หัวผมโขกกับเสาไฟฟ้า
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปที่อสมทฮะ
จะไปสอบถามข้อที่จริงจากฝั่งรอปภบ้าง
แต่ปรากฏว่ารอปภชุดดังกล่าวเนี่ย
ยังไม่ได้มาปฏิบัติหน้าที่ครับ
ทีมข่าวก็ติดต่อไปยังหัวหน้ารอปภ.
แต่ได้รับการปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์

เหมือนกันเนื่องจากก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
แล้วก็ยังไม่ขอให้รายละเอียดใดเนื่องจาก
ว่าจะกระทบต่อรูปคดีนะครับ

เมื่อวานนี้ทางอสมทนะครับ
ก็เป็นบริษัทอัลซอสนะครับก็คือไม่ใช่พนักงานประจำ
เป็นการจ้างจากที่อื่นมา อ่า ช่วงต่อ
แล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในการที่จะติดตามเรื่องนี้นะครับ